ไปดูคลิปที่ฉะเชิงเซานะครับพายุฝนเนี่ยกระหน่ำลงมานะฮะ
หลังคาโรงรถนี่ปลิวหายไปเลยนะครับ แถมต้นไม้เนี่ยยังโค้นลงมา

รถกูไปแล้ว
นี่ค่ะคือเจ้าของรถก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากดูอยู่แบบนี้ครับ
ค่ะ จังหวะนั้นเนี่ยฝนฟ้ามาแรงจริงๆนะครับเจ้าของรถก็ตะโกนร้องนะครับ
ฝนก็กระหน่ำลงมานะครับคือเธอเธอลุ้นอยู่ว่าหลังคาของโรงรถพอมันปลิวไปแล้วเนี่ย
จะเป็นยังไงต่อ แล้วต้นไม้โอ้โห ค่ะ ลงมาอย่างนี้นะครับ
ไม้ขนาดใหญ่ก็ล้มมาทับรถค่ะพังเสียหายไปนะครับ
มีบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่เสียหายไปหลายพื้นที่นะครับ
ทั้งหมู่สามหมู่สิบหมู่สิบห้าตะบนแปลงยาวอำเภอแปลงยาว
หลังเนี่ยคือหลังคาเนี่ยพัดปลิวหายไปเลยนะครับ
ต้นไม้ขนาดใหญ่ก็ล้มพังหักโค้นอีกหลายที่นะครับ
ส่วนนี้คือคันที่เมื่อสักครู่นี้
ที่ได้เห็นเจ้าของรถเขาได้โพสต์คลิปเอาไว้นะฮะ
ถึงเวลามันมานี่โอ้โหไม่ไหวจริงจริง ครับ ค่ะ